กลับเข้าสู่รายการอบตมหาสนุกกันอีกครั้งครับช่วงที่แล้วเนี่ยทั้งสองทีมก็ได้เผือกสดกันกลับมาทีมละห้าหัวเป็นที่เรียบร้อยถ้าอย่างนั้นก็พร้อมกันแล้วที่จะทำการแข่งขันเกมปลากิมเผือกเลือกเส้นยาว
กติกาก็ง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่ปั้นเส้นปลากริมเผือกให้ยาวที่สุด
ทีมไหนเนี่ยร่วมใจสามัคคีกันปั้นได้ยาวกว่าก็รับทุนสนับสนุนชุมชนไปเลย หนึ่งหมื่น บาท
ซึ่งวิธีการทำปลากริมเผือกก็ไม่ยากเลยครับเริ่มจากการนำแป้งเท้ายายม่อมและแป้งมันสำปะหลัง
มาผสมรวมกันกับเผือกนึ่งให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นก็ปั้นให้เป็นก้อน
คลึงจนแบนและตัดให้เป็นเส้นเล็กนำลงไปใส่ในน้ำร้อน
ทิ้งไว้สักครู่ให้เส้นสุกก็เอาขึ้นมาพักที่น้ำเย็น
และนำลงไปใส่รวมกันกับน้ำกะทิที่ผสมน้ำตาลรอเอาไว้แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วครับ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห เหมือนจะยกใส่หน้า โอ้ เอามาโชว์เอามาโชว์ ครบห้าหัวค่ะ ครบไหม ห้าหัวห้าหัว
อ่าเรียบร้อย เมื่อหามาครบ เดี๋ยวจะให้เผือกที่นึ่งแล้ว
ไม่ต้องเสียเวลานึ่ง โอเค ค่ะ โอเค
เชิญประจำที่ได้เลย ครับ เอาละเตรียมตัวนะฮะ อะไร แม่
พร้อมแล้ว เชิญมาตักเลยครับ
อ่าเอาเท่าไหร่โอ้โห

ตักมากตักน้อยก็แล้วแต่สูตรของแม่แต่ละทีมครับ
แบบนี้เนี่ยเราไปดูกันดีกว่าว่าเขาจะมีวิธีการทำอย่างไร
เริ่มจากทีมสีส้มเลยครับ
วิธีการแตกต่างกันไป ใส่ใส่น้ำร้อนเลยเหรอฮะ
ใส่น้ำร้อนแล้วแป้งมันไม่ไม่ใสเหรอ สูตรใครก็สูตรใคร
เหรอ เฮ้ย เขาใส่ไปเลยอะ นี่ สูตรสูตรนี้อ่าแป้งจับตัวเป็นก้อนแล้ว เห็นไหม อ๋อ
แล้วเผือกก็เละ เผือกเขาก็กำลังยีอยู่

ด้านนี้เขาใช้วิธีใช้แป้งใช้เผือกผสมลงไปแล้วใช้น้ำน้ำน้ำร้อนไหม

เมื่อแม่แม่ทั้งสองทีมครับนวดแป้งได้ที่แล้ว

เหลือเวลาเท่าไหร่น้องพลอยจะ หมดเวลา ปั้นเหลือเวลา
อีกแค่สองนาทีในการปั้นนะคะ
แม่แม่ต้องเร่งมือกันหน่อยแล้ว

เออ
ด้านนี้ทำให้ดีนะครับ เพราะว่าด้านนู้นเนี่ยเขาปั้น
อุ้ย เอาขาดแล้ว ไง เขาไม่ขาดนะ ขาดไม่ ได้นะ

เส้นปลากริมของทีมสีฟ้าเนี่ยขาดเสียแล้วล่ะครับ
แก้ไขยังไงดีล่ะครับแม่
เร็วด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
๒๑หมดเวลา
เอาล่ะสิครับตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ต้องนำแป้งปลากริมไปต้มในหม้อใบยักษ์
กับน้ำเดือดกันแล้วล่ะครับพร้อมกันไหมจ๊ะ

เอาแล้วครับขึ้นแล้วครับคล้ายๆมันหมูเลยฮะ
แล้วก็ใส่น้ำเย็นนะฮะ เ พื่อจาก ร้อนมาส่งให้เย็นปุ๊บทำการควบแน่นให้มันปุ๊บให้จะได้เย็น เหมือนมันหมูมาก อะ
สีฟ้า สีฟ้าเป็น ไง อ้าวแล้วสีฟ้าลงกะทิซะแล้ว ไง แล้ว
ไม่ลงน้ำเย็นก่อนเหรอคะ ไม่ลง
หมดเวลานะครับผมอ้าวเดี๋ยวเราไปลองชิมกันก่อนนะครับ
การทำปลากริมเผือกของแม่ทั้งสองทีมเนี่ยเรียกว่าช่างแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงล่ะครับ
ไม่ว่าจะเป็นสูตรการผสมแป้งนวดแป้งหรือปั้นเส้นจนกระทั่งลวกเส้นเนี่ยไม่มีเหมือนสักขั้นตอนเดียว
แต่ก่อนที่เราจะไปวัดความยาวกันตอนนี้เราให้คณะกรรมการทั้งสามท่าน
ได้ลองลิ้มชิมรสชาติปลากริมเผือกของทั้งสองทีมกันก่อนดีกว่าครับ
สีส้มทำเสร็จก่อน ชิมสีส้มก่อนนะครับ ทำเสร็จก่อน

คนละถ้วยได้เลยนะคะ อ่า
มาเลย ลองชิมดู
อะแบ่งกันแบ่งกัน ได้ไหมพี่

เส้นเหนียวใช้ได้นะครับ

ก็หวานนะครับใช้ได้

เฮ้ยแตกต่างกันนะ
มาถึงพี่สมจิตขอบคุณมากครับ

ครับเส้นเหนียวนุ่ม
กลิ่นกะทิหอมหวานมันน้อยไปนิดหนึ่ง

ทีมสีฟ้าคนละถ้วยเลยครับ

ครับ แต่ว่ารสชาติก็ อ๋อ
หวานไปนิดหนึ่ง หวานไป ท่านนายกครับ หวานไปนิดนึง ค่ะ เส้นจะไม่เป็นตัวหน่อยสำหรับความมันมันน้อยไปนิดครับ
มาถึง พี่ สมจิต อ้าวของ ผมผมบอก
บอกเลยว่ากะทิของสีฟ้าเนี่ย มัน มันแล้ว อืม
อยกว่าอันแรกกะทินะ

มันเละมันขาดมันสะบั้นไปหมดเลย

ถ้า เราวัดเส้นยาว เราวัด

และสีที่ท่านคณะกรรมการคิดว่าน่าจะชนะ

สีส้มค่ะเป็นเอกฉันท์เลยนะ
แม่ใจตรงกันจริงเลยนะครับ
คณะกรรมการทั้งสามท่านของเรา
ถ้าอย่างนั้นครับพี่ลิงและน้องพลอย
คงถึงเวลาที่ต้องยกเส้นปลากิมเผือก

เพื่อเทียบความยาวกันแล้วล่ะครับ
ดูจากสถานการณ์ตอนนี้เนี่ย
ก็ยังเดาไม่ออกเลยครับว่า
หวยจะออกที่ทีมสีไหน

ทีมสีส้มเรียกว่ายาวนำทีมสีฟ้าแล้วล่ะครับ

แบบนี้ก็ขึ้นอยู่กับเส้นปลากิมทีมสีฟ้าแล้วล่ะ
ตอนนี้กำลังจะวัดนะฮะ ช้า

ไม่ต้องรีบครับเดี๋ยวขาด เฮ้ย

ทีมสีฟ้ายาวได้สุดเพียงเท่านี้

ทีมที่ร่วมแรงสามัคคีกันจนเป็นผู้ชนะในการแข่งขันกันทำปลากริมเผือกเลือกเส้นยาวก็คือ

แต่อยากรู้จริงๆเลยว่าเส้นปลากริมเผือกเส้นนี้เนี่ยยาวกี่เมตรกันล่ะครับเนี่ย

เท่าไหร่ครับ สองเมตร สามสิบ สี่นะครับ
สองเมตรสามสิบสี่นะครับ

ก็คือนวดอะค่ะเวลานวดต้องนวดให้นานนิดนึงแล้วมันจะทำให้แป้งเหนียวขึ้นแล้วก็นุ่มขึ้น อ๋อ
แล้วเวลานวดเนี่ยเราใช้น้ำมันน้ำมันเนี่ยน้ำมันไพลไหมเวลาเรานวด

ใช้ ทำยาดม

แม่ชนะจนได้นะครับผม
ต้องแล้วค่ะ ถ้าชนะแบบนี้นะคะ ไทยรัฐทีวีและรายการอบตมหาสนุกมอบเงินรางวัลให้เลยหนึ่งหมื่นรับ
มา สุดยอดไอ้ นั่นทอง
ไอ้นี่เป็นนักมวยหรือนักขโมยก็ไม่รู้เออจะบ้าหรือเปล่าคุณแม่ได้เงินหนึ่งหมื่นแม่จะเอาไปทำอะไรครับ

สุดยอดก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการด้วยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ

เอาละครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับช่วงหน้าอบต.ขอแรง อบต.มหาสนุก